เมื่อวานนี้วันที่เก้าเดือนเก้าถือว่าเป็นวันดีวันมหามงคล

แต่บอกเลยว่าหลายคนโอ้โหสไลด์สไลด์ในโซเชียล
ซื้อของกันใหญ่เลย มันเป็นวันดีที่สำคัญคือเป็นพิธีมหามงคลในหลาย ๆ พิธีด้วยคุณผู้ชมค่ะ ซี เอฟ กด ซี เอฟ กันอยู่
เราจะพาคุณผู้ชมตามคุณอาถั่วแระเชิญยิ้มไปที่วัดคลองโคลนจังหวัดสมุทรสาคร
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูข่าวนี้ดีเพราะทุกอย่างยึดโยงไว้ด้วยเลขเก้าหมดเลย

พิธีเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาเก้านาทีวันที่เก้าเดือนเก้า
คุณอาถั่วแระเนี่ยได้จุดเทียนบูชาบวงสวงอัญเชิญเทพเทวาและเริ่มพิธีมหาพุทธาภิเษก
และพิธีเทวาพิเศษวัตถุมงคลคือเป็นวันที่ดีมากคุณผู้ชมเมื่อ วานเนี้ย ค่ะ
รวมไปถึงเครื่องลางของขังต่างคุณผู้ชมดูสิต้องบอกว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการหารายได้
สมทบทุนสร้างโบสถ์หลังใหม่ที่สร้างแทนขึ้นมาหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วค่ะ

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูรายละเอียดของพิธีค่ะมีศิษยานุสิษย์ของวัดมาร่วมพิธีกว่าสามร้อยคน
แล้วก็ได้ร่วมกันจุดเทียนสืบดวงชะตาเขามีความเชื่อกันนะว่าเป็นการเสริมมงคลให้กับชีวิตค่ะ
และในช่วงบ่ายก็จะมีการกวนสีพึ่งเก้ามหามงคลพรมสีหน้าเห็นไหมเลขเก้ามาอีกแล้วอะ
ทุกคนที่ไปร่วมพิธีในครั้งนี้บอกเลยว่าอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าค่ะ
ส่วนเลขมงคลในพิธีตามที่เราสัญญากันเอาไว้นะคุณอาโถแระเนี่ยจุดธูปบูชาแม่ยักษินีศรีสมุทรหน้าวัดคลองโคลนตามความเชื่อ
คือเชื่อว่าท่านเนี่ยคือผู้ปกปักรักษาท้องทะเลแห่งนี้
เลขทูปก็ปรากฏอย่างที่เราเห็นค่ะคุณผู้ชมค่ะอดใจรอนี่ค่ะ
เก้า เก้า หนึ่ง ขนาดเลขทูบยังเป็นเลขเก้าเลยคุณผู้ชม เออว่าไม่ได้จริงๆนะ
คุณอาถั่วแระเนี่ยบอกว่าจะเรียกฟลุ๊กก็ได้ที่ได้เลขนี้มาคือมันก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะ
เพราะตัวเองก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าเออถ้าหยิบเลขทูปอันนี้มาจริงเนี่ย
ก็ขอให้ได้เลขเก้าเผื่อว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นแล้วก็ได้เก้าเก้าหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อว่าปฏิหารเกิดขึ้นจริงแล้ว อะไรมันจะพอดี
บังเอิญนะใช่เป็นเรื่องแบบเออมันวันที่เก้าเดือนเก้า
วันที่เก้าเดือนเก้าแล้วคิดดูสิทูบเราหยิบขึ้นมาเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเลขอะไรถูกไหม
ใช่ค่ะมีอีกตัวเลขค่ะที่อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโฟกัส

ถ้าเรามองจากมุมนี้นะ

แต่เรามองเห็นเป็นเลขหกไหมมองเลขเดียวกับพลอยเลย

อะหกกระดกเป็นเก้าได้หรือไม่อันนี้แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
สอบถามความรู้สึกจากการช่วยงานบุญในครั้งนี้

จากดาราตลกมาเป็นเด็กวัดเลยหรือเปล่า
อ่าวันนี้เรามีคำตอบจากปากอาถั่วแร้ให้ฟังกันค่ะ

ปลาเข้าไปเจ็ดสิบแล้วไม่ต้องมาอาศัยวัดแล้วครับ
แล้วตลกตลกไม่มีวันตายหรอกครับนะฮะมันเล่นไปได้เรื่อยๆ
อันนี้ส่งเนี่ยมันเกิดจากใจเรานะ
คือจากเราที่เหมือนเป็นโรคซึมเศร้า

พอเราได้มากราบไหว้เราได้มาสวดมนต์ไหว้พระ
มันทำให้เรามีความอิ่มเอิบนะครับ
มีออร่าออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวหรอกนะครับ
แล้วมันทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้กราบนะครับ

เรื่องราวอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นศาสตร์ศิลป์ชนิดหนึ่งนะครับ
ที่ ไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่

คนเข้าวัดทำบุญเนอะ นี่ไงนะคะ
หลายคนอะไรล่ะขวัญเนี่ยไปก่อนใครเพื่อนเลย

ฉันจะบอกว่าเนี่ยอาโถแลเขาเป็นเด็กวัด

ด้านเป็นเด็กวัดหน้าหล่อด้วย
เรือนขวัญขอเก็บตกงานมงคลมหาพิธีพุทธาพิเศษ

เจริญราบเจริญโยเจริญวัย อุ้ยหล่อจริงด้วยขวัญ
คุณดูซะก่อนนะคะควันทูบเนี่ยยังทำอะไรความหล่อสองคนนี้ไม่ได้เลยไนกี้นิธิดลค่ะแล้วก็ทูเจชลัดนะคะ ทูเจเนี่ยเป็นน้องนักแสดงหน้าใหม่ หล่อทะลุควันทูบจ้ะ
คุณผู้ชมจับตามองดีๆนะเพิ่งเข้าวงการมาแค่สองปีเองนะคะรอโอกาสจากพี่ๆอยู่เนาะเออสองคนเนี่ยเดินทางมาร่วมงานแล้ว
ค่ะก็อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวที่เป็นลูกศิษ
ของหลวงพ่อช้างเช่นเดียวกันเดินทางไปร่วมงานเมื่อวานนี้ก็คือพี่ฝนธนสุนทร
เจ้าตัวค่ะบอกว่าดีใจที่ได้เดินทางมาร่วมงานใน
ครั้งนี้นะเพราะว่าเป็นสิริมงคลในชีวิตอย่างมากเลย
จากนี้ค่ะพี่ฝนนะก็ยังไปไหว้ขอพรทาเวสุวรรณให้ร่ำรวยอีกด้วย
แล้วพอพี่ฝนขอพรเสร็จปุ๊บโอ้โห เรือนขวัญรู้หน้าที่ตัวเองดีคุณผู้ชมค่ะ
ขอเถอะพี่ฝนค่ะขอความร่ำรวยขอโชคลาภจากพี่ฝนนะ
ที่พี่ฝนเนี่ยขอจากองค์ท้าเวสุวรรณมาอีกทีขอตัวเลขมงคลหน่อยละกัน
พี่ฝนก็เลยจัดให้ค่ะจุดทูปตัวเลขให้ทันทีเลย
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือเห็นชัดมาก
เก้า ห้า เลขเก้ามาอีกแล้วเชอรี่
ตามนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะก็ตามที่เมื่อวานที่เราได้ไปนะบรรยากาศบอกเลยว่าคนคึกคักมาก
มื่อวานนี้ถือว่าเป็นเก้าเดือนเก้านอกจากช้อปปิ้งกันสนุกสนานแล้ว
ก็ไปทำบุญเข้าวัดกันคุณผู้ชมค่ะ ใช่